พาคุณผู้ชมลงใต้ไปดูคนดีศรีสุราชธานีกันหน่อยสุราชธานีแปลว่าเมืองคนดี
คนดีมีอยู่จริงอยู่ที่นี่ค่ะคุณผู้ชมหนุ่มให้เช่าเจสกีค่ะ
เห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งอายุสิบสี่ปีกำลังจะจมน้ำตายต่อหน้าต่อตา
เพราะสุราชตอนนี้คลื่นลมแรงเหตุการณ์เกิดที่เกาะสมุยนะคุณผู้ชม
ออกไปเลยนะจากชายฝั่งไปช่วยช่วยสำเร็จด้วย
ชาวเน็ตคนสุราชเขาปรบมือเฮกันทั้งจังหวัดเลยค่ะ
คุณผู้ชมอยากให้ไปดูคลิปนี้กันหน่อยนะคะ จมแล้วครับจมแล้วจมแล้ว

จมแล้วจมแล้วจมน้ำแล้วครับปีนี้ครับเริ่มแล้วครับ
เอาแล้วครับ สิงโตพามาแล้วครับหนึ่งครับ
จมแล้วครับปีนี้ครับ เริ่มมันเริ่มแล้วครับ
อ่ามาแล้วรถ รอดไปอีกหนึ่งครับ
คลื่นสูงมากนะคะนั่นน่ะคลื่นแรงมาก
คือที่ฉันเคยเคยขี่เจ็ดสกีนะขนาดเอาว่าคลื่นแบบคลื่นปกติอะ
คือมันก็มันก็มันก็ต้องอันตรายเหมือนกัน มันมีแรงกระแทกกับตัวเจสกี
ทีนี้เนี่ยมันเรื่องของการทรงตัวเนี่ยมันจะยากมาก
แล้วยิ่งคลื่นสูงแบบนี้มันยิ่งเสี่ยงต่อคนที่ไปช่วย
แต่ถามว่าเขาห่วงชีวิตตัวเองไหมล่ะไม่เลยไม่ห่วงชีวิตตัวเองเลยค่ะคุณผู้ชม
จังหวะนั้นเขาคิดอย่างเดียวคือคนข้างหน้าที่กำลังจะจมน้ำตายต้องรอด
เด็กที่กำลังจะจมน้ำตายเป็นเด็กผู้ชายอายุสิบสี่ปีเท่านั้นนะคะ
อยู่ห่างจากฝั่งไปสักประมาณร้อยเมตรเขาเห็นแบบนี้ค่ะ
เขาไม่ได้นิ่งนอนใจนะคุณคร่อมเจสกีแล้วก็ออกจากฝั่งไปเลยค่ะ
ไปช่วยนะคะ ประกาศชื่อดังๆเลยนะคะคนดีศรีสุราษฎร์ธานีท่านนี้
ชื่อว่านายสารสช่วยเกิดอายุสามสิบเจ็ดปีเราก็ไปสอบถามนี่ค่ะ คนนี้
ฮีโร่ตัวจริงนะ วงแขนกล้ามเป็นมัดมัด เออไม่ โอ้ยกล้าม คือเป็นคนทะเลจริงๆอะ
แต่ว่าร่างกายกำยำแข็งแรงมากนะคือแข็งแรงมากนะ
ต้องไปต่อสู้กับคลื่นที่มันสูงประมาณเมตรสองเมตร ใช่ ขี่ชำนาญมาก
คุณผู้ชมเตือนไปด้วยเหมือนที่คุณบอกคือด้วยความชำนาญของเขานะ
เขาเลยออกไปช่วยได้แบบนี้นะคะคุณสารสเล่าให้นักข่าวฟังบอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันเสาร์ที่ผ่านมา
ขณะที่นั่งทำงานปล่อยเช่าเจสกีให้กับนักท่องเที่ยวริมหาดเฉวง
ที่เกาะสมุยสุราชธานีตอนนั้นเขาบอกว่าคลื่นลมเนี่ยมันแรงมาก
ซึ่งลักษณะแบบนี้มันเกิดขึ้นทุกปี
จังหวะนั้นเองค่ะมีกลุ่มเด็กชาวไทย
หลายคนมาเล่นน้ำน้ำทะเลบริเวณชายหาดเฉวง
ผู้ประกอบการเจสกีก็เตือนแล้วนะบอกว่าอย่าไปเล่นตรงที่น้ำมันลึก
แต่เด็กกลุ่มนี้เผลอค่ะเผลอออกไปเล่นตรงจุดที่ร่องน้ำมันลึก
แล้วถูกกระแสน้ำก็คือคลื่นมันแรงถูกไหม ครับ
คลื่นมันพัดพาไปค่ะออกจากชายฝั่งไปเรื่อย
ทีนี้ทางกลุ่มเจสกีเห็นทำไงอะตะโกนตะโกนบอกว่าอย่าออกไป
สุดท้ายเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนะคะเขาเองก็ไม่ได้นิ่งดูดายค่ะ
น้องคนนี้แหละค่ะที่ถูกช่วยเหลือมาได้อย่างสำเร็จนะคะ
เดินได้เหินได้ค่ะแบบนี้นะคะ
แล้วก็มีการพูดคุยกับนักข่าวของเราด้วย
คุณผู้ชมทีนี้เราไปคุยกับคุณสาโรธ
คนดีศรีสุราธานีคุณสารุบอกว่าอย่าเรียกผมว่าฮีโร่เลย
จริงแล้วคนที่ให้เช่าเจสกีตรงนั้น
ผู้ประกอบการตรงนั้นคือฮีโร่ทุกคน
เพราะเขาตั้งใจทำหน้าที่ของเขา
ก็คือดูแลเรื่องของความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว
ที่มาเล่นบริเวณชายหาดตรงนี้อยู่แล้ว

แต่ดิฉันก็ยัดแยดให้คุณเป็นฮีโร่อยู่ดีนะคุณสารส

ก็เหลือบตาไปเห็นแล้วก็เพื่อนทีมงานได้ตะโกนบอกด้วย

แล้วในส่วนที่ชาวโซเชียลชื่นชมว่าเราเป็นฮีโร่เนี่ย
ตรงนี้เรามีความรู้สึกยังไงบ้าง

แต่สถานการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นทุกปี
พวกผู้ประกอบการเรือเจ็ตสกีของหาดเฉวงอะ
ก็ได้เห็นอยู่ทุกปีแล้วก็ได้เข้าไปช่วยเหลือทุกปีครับ
นี่ไงเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเกือบทุกปี

ภาคเหมือนภาคพายเรือยาวนะ
แปลว่าอะไรแปลว่าไอ้ลักษณะเหตุการณ์เนี่ยแบบนี้เกิดขึ้นทุกปีเกิดบ่อย
ผู้ประกอบการเองป้ายเตือนก็มีนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นการย้ำเตือนบอกว่า
ก็ยังมีคนฝ่าฝืนคำเตือนคำสั่งห้ามไง
ไม่ให้ลงไปเล่นในคลื่นทะเลมันแรงแบบนี้
เพราะฉะนั้นแล้วมันก็เลยกลายเป็นเหตุสลดเกิดขึ้น

จะไปก็ฟังคำเตือนซะเพราะฉะนั้นเวลาเขาเตือนอะไรขอให้ฟังเถอะค่ะ
ไม่ใช่เรื่องเล็กไม่ใช่เรื่องเล่นจริง